ผมอยากให้คุณผู้ชมแสดงความเห็นกับข่าวนี้และส่งไลน์มา
เราสามคนเองอยู่ในหมู่บ้านเหมือนกัน
พื้นที่ส่วนกลางคือพื้นที่ที่ทุกคนสามารถใช้ได้
แต่มันไม่ควรจะใช้จนมันทำอะไรไม่ได้เลยแบบนี้
ก็พื้นที่ส่วนกลางไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัว โอ้โห
มันกลายเป็นส่วนตัวเพราะอะไรก็ปลูกต้นไม้เต็มขนาดนี้
แล้วถนนถนนตรงกลางหน้าบ้านก็ถือเป็นพื้นที่ส่วนกลางไหม?

เพราะใครก็สามารถที่ต้องขับรถผ่านไปผ่านมาได้ป่ะ

เขาปลูกต้นไม้คงจะเป็นสายรักต้นไม้อนุรักษ์
ปรากฏปลูกมันเยอะปลูกมันเต็มเพื่อนบ้านเขาก็จะต้องจอดรถหน้าบ้านตัวเองแต่เอาจริงๆเขายืนยันว่าเขาจอดรถหน้าบ้านตัวเองแต่คุณป้าเนี่ยออกหน้าบ้านตัวเองไม่ได้เพราะต้นไม้มันเต็ม
ไปหมดต้องเลยมาออกตรงข้างบ้านอีกหลังหนึ่งมันกลายเป็นปัญหา
เพราะว่าคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาโดนคุณป้าแจ้งจับนะคะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยความวุ่นวายนี้ค่ะ
เอาถนนมันที่ของใครถนนเนี่ย โอ้โหคุณก็จอดเดี๋ยวคุณหมดใครจะเข้าบ้านได้ล่ะ แม่แค่นี้มาคิดว่าโอ้โหเชื่อเลยคุณคุณดูนะไม่เชื่อเลยจริง พี่เขาก็จะออกทางหน้า

คุณผู้ชมจะงงนะเพราะว่าลูกศรมันมีสีเหลืองเป็นคู่กรณีเหมือนกัน

ย้ำแบบนี้ว่าลูกศรสีแดงเนี่ย

เป็นบ้านที่รถเก๋งสีส้มจอดอยู่
ซึ่งเขาอยู่ข้างบ้าน นะคะ อยู่ข้างกันอยู่ข้างกัน

คู่กรณีท่านแรกคนที่เป็นเจ้าของรถ
ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือคุณมัลลิกายุ

เธอบอกกับทีมข่าวแบบนี้บอกว่า
สุดทนแล้วกับเพื่อนบ้านรายนี้ที่อยู่ข้างๆ
กันเลยร้องเรียนค่ะผ่าน

นะเธอย้ายมาอยู่เนี่ยนะคะ

นนทบุรีเพิ่งจะเข้ามาอยู่ปลาย
ปีที่แล้วอะยี่สิบเจ็ดธันวาคม

อ้างบอกเนี่ยต้นไม้เพียบเธอบอกมาถึง

ต้นไม้เต็มหน้าบ้านจนกระทั่งไม่มีทางออก
ใดๆแล้วคุณป้าทำยังไงในเมื่อออกหน้าบ้าน
ตัวเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยเดินลอดผ่านต้น
ไม้ตรงนั้นมาผ่านหน้าบ้านของเธอ

ตอนแรกไม่มีปัญหาอะไรอยู่

เธอเล่าต่อว่าสามีของป้า

สุดท้ายมีปากเสียงกัน มัน

นี่กินมาหน้าบ้านเขาเลยนะคะ

ผู้ชมต่อเลยละกัน ทางด้านของ

ย้ำว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะใครเขาก็
จอดหน้าบ้านของตัวเองจอดอยู่หน้าบ้าน
ตัวเองและแถมจอดชิดอีกต่างหาก
กลัวอะไรกลัวว่าเดี๋ยวท้ายรถ
ของเธอจะยื่นไปบ้านเพื่อนบ้าน

อีกหลังก็คือบ้านที่ไม่ใช่บ้านคุณ
บ้านะ อ่าแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าที ครับ
กลายเป็นว่ามันมีลักษณะว่า
จอดติดไปโดนตรงต้นไม้ไง อ่า

ไม่นานนะคะก็มีการ
รื่องไปถึงตำรวจจนได้ค่ะตำรวจ

รอบแล้วเพราะป้าข้างบ้านไปแจ้ง
ตำรวจบอกว่าอะไรถูกทาง

แกล้งไปจอดรถกีดขวางทาง
เข้าออกบ้านป้า ตำรวจมาดูตำ ครับ

แล้วตำรวจบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน

จอดรถถูกต้องนะเพราะจอดหน้าบ้านตัวเองก็

แต่มันไม่จบอะคุณหลังจากนั้น

ลอดอะเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างถาม
ถางกันพูดจาไม่ดีใส่กัน เจ้า ครับ

ที่แล้วนะคะทั้งนิติบุคคลก็
ร้องแล้วเพราะหลายคนคงจะมีคำถามว่า
ฟ้องนิติไปเลย จริงๆนิติอะต้องมา

บ้านนี้ว่าป้าคะตรงนี้มัน

แต่พื้นที่หน้าบ้านตรงนี้มันคือ
ส่วนกลางถ้าคุณป้าเอาต้นไม้ออกทั้งหมด

สบายถูกไหม ค่ะ คุณนึก

ซอยที่มันมีพื้นที่กลับรถอะบ้านหลังที่

เดียวนะคุณไปถึงขั้นศูนย์ดำรง
เธอก็ไปมาแล้วนะคะ ศูนย์ดำรงธรรม
ไซน้อยเธอบอกว่าแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้

ให้ไปคุยที่ศาลไปคุยกับทนาย
สุดทนแล้วกับเพื่อนบ้านรายนี้ที่อยู่ข้างกัน

พบว่าอะเมื่อมีการร้องเรียนก็ต้องตรวจ

ต่อมาต่อเนื่องมาถึงปีหกสี่เขาบอก
ว่าเรื่องของการยึดถนนส่วนกลางเป็น
พื้นที่ส่วนตัวยังมีเรื่องของการเลี้ยงสุนัข

เป็นของนิติบุคคลหมู่บ้าน ยัง

ต้องเป็นการให้นิติบุคคล
นี่แหละเข้าไปบังคับใช้กฎระ
เบียบกับเจ้าของบ้านรายนี้และมันจะ
ไม่กระทบกระทั่งถ้าเกิดสมมติเคลียร์แล้วตกลงกัน
สุดทนแล้วกับเพื่อนบ้านรายนี้ที่อยู่ข้างกัน

แล้วเอาระเบียบของการอยู่อาศัยมา
ดำเนินการ ถ้าเคลียร์ไม่ได้นิ ใช่

หมายต่อ กับเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่า เออ นะครับนั่นสิอืม นะคะ